คุณผู้ชมฮะมีเรื่องอื้อเฉาเกิดขึ้น
ระหว่างครูกับสิทธิ์อีกแล้วนะครับ
เพราะว่าคราวนี้เป็นครูคณิตศาสตร์
ที่ทำอนาจารย์ลูกศิษย์หญิงในห้องน้ำ
แล้วก็คลิปมันถูกแชร์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
และทีนี้พ่อของเด็กนักเรียนหญิง
บอกว่าจะเอาเรื่องครูให้ถึงที่สุด

แต่ตอนนี้คลิปมันแชร์ไปไหนต่อไหนแล้วนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ต้องหยุดคลิปนี้ในโลกโซเชียลก่อน
แล้วก็แจ้งความเอาผิดครูท่านนี้ด้วยนะครับ
ผู้ปกครองชาวอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำเนี่ย
นำหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอและข้อความแชทที่ไม่เหมาะสม
ระหว่างครูประจำชั้นกับลูกสาวของเขาเอง
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพกระสังนะครับ

ซึ่งสอนวิชาคณิตศาสตร์ในโรงเรียนมัธยมชื่อดัง

ว่าครูผู้ชายคนนี้แอบมีสัมพันธ์ทางเพศกับลูกสาว

แล้วก็ไปมีสัมพันธ์ทางเพศอาณาจารย์กันในห้องน้ำของโรงเรียนนะครับ
คาดว่าครูน่าจะเป็นคนถ่ายคลิปเอง
แล้วครูน่าจะเป็นคนปล่อยคลิปในโลกโซเชียลคุณนะครับ

ก็ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่
บอกว่าปกติแล้วทำงานอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ส่วนลูกสาวจะอยู่กับตายายที่อำเภอกระสังที่บุรีรำนะฮะ
โดยเมื่อคืนพี่สาวได้โทรศัพท์ไปบอก
บอกว่ามีคลิปครูประจำชั้นมีอะไรกับลูกศิษย์
ดูไปดูมาอ้าวคนในครอบครัวนะครับ
แล้วผู้เป็นพ่อก็ตกใจมาก
เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วมันถูกแชร์ในโลกโซเชียล
แล้วก็เห็นและจำได้ว่านี่คือลูกสาวของเขานะครับ
ทีนี้ครับเช้ามืดรีบลางานขับรถมาที่บุรีรำนะครับ
พอได้เห็นคลิปแบบนี้ก็พยายามที่จะซักถามลูกสาวแล้วฮะ
ตอนแรกลูกสาวไม่พูดอะไรไม่กล้าบอกอะไรกับพ่อนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นพ่อบอกขอขอดูโทรศัพท์มือถือของลูกหน่อยนะฮะ
พอเปิดดูโทรศัพท์มือถือดูไลน์คุณ
พบข้อความที่ครูคนนี้แชทหาลูกสาวในลักษณะที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็ยังบอกลูกสาวบอกว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
ถ้าผู้ปกครองรู้นะ อย่าแจ้งความเดี๋ยวจะเคลียร์เอง นะครับ
ทีนี้ฮะก็ทางเด็กก็ไม่กล้าบอกใครใช่ไหม
แต่พ่อเห็นข้อความตรงนี้แล้วนะครับ
ถ้ายายรู้เรื่องให้โทรมาหาเขานะถ้าไม่กล้าโทรอะไรก็ว่าไปเนี่ย
พ่อบอกว่าโอ้โหนี่คุยอะไรกันกับครูคณิตศาสตร์คนนี้
และพอเห็นคลิปที่ถูกปล่อยในโลกโซเชียลด้วยไม่ได้
ต้องเอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความครับ
ผู้ปกครองท่านนี้คุณพ่อท่านนี้ยืนยันจะเอาเรื่องครูให้ถึงที่สุดนะครับ
พร้อมเรียกร้องให้ต้นสังกัดหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง และก็เอาผิดกับครูคนดังกล่าวนะครับ
คลิปเนี่ยมันหลุดในโรงเรียนในกระสังเนี่ย
คลิปมันหลุดกันในโรงเรียนมันหลุดกันดังหนักมาก
ซึ่งพี่สาวก็เนี่ยเนี่ยมันมีคลิปแล้วทีนี้มันก็เลย
ก็เลย แสดงว่าครูเป็นคนส่ง
ไม่รู้ว่าว่ามันหลุดได้ยังไงนะผมผมก็ไม่รู้นะ
ผมผมผมก็เลยอ่าเดี๋ยวผมขอขอผมผมผมขอไม่ยังไม่ปล่อยแล้วกันคลิปนะ
แต่ถามว่าณเวลาถ้ามันเกิดแบบนี้
คุณมาเห็นแบบนี้คุณคุณเป็นคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณคิดยังไง

คุณมีตังค์คุณไปซื้อกินเลยอันนี้มันคือลูก
ลูกเนี่ยเด็กมันก็เหมือนลูกศิษย์อะมันก็เหมือนลูกคุณอยู่แล้ว
ผมผมผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ

เด็กก็อับอายตอนนี้พ่อบอกว่าลูกไม่กล้าไปโรงเรียนเลย
ก็ต้องเยียวยาเรื่องของจิตใจกันก่อนนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าครูที่ถูกกล่าวหาไม่ได้มาโรงเรียน
โดยครูท่านนั้นนะฮะแจ้งว่าขอลาป่วย
แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าลากี่วันนะครับ
ส่วนเด็กผู้เสียหายผู้ปกครองอย่างที่บอกไว้
ผู้ปกครองก็ต้องดูแลจิตใจเพราะเด็กเนี่ย
ไม่กล้าที่จะมาเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทางนี้ตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบห้องน้ำในโรงเรียน
ที่ระบุว่าเป็นจุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนะครับ
และทีนี้ก็ต้องประสานทีมสหวิชาชีพ
ร่วมสอบปากคำเด็กผู้เสียหายด้วยนะครับ
ก่อนที่จะต้องเรียกครูที่ถูกกล่าวหา
มาสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ใช่ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามผอนี่แหละค่ะ
ผอโรงเรียนแห่งนี้ก็คือพอภัยบูลมั่นยืน
พอบอกว่าตอนนี้พอทราบเรื่องแล้ว
ก็ตั้งกรรมการให้สืบข้อได้จริงเรื่องนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องเร่งรัดให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
ถ้าเกิดว่าพบว่าเรื่องนี้มันมีมูลจริงตามที่ถูกกล่าวหา
แน่นอนต้องตั้งกรรมการสอบต้องเอาผิดวินัยตามขั้นตอน
แต่ว่าเบื้องต้นผอบอกว่า
ก็คือมันเป็นข้อมูลที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเท่านั้นยัง

คือพอบอกว่าจะเรียกครูคนนี้มาสอบถาม
แต่ว่าก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกคือคุณครูลา

อันนี้ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเลยนะ
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือศึกษาในพื้นที่

สำนักงานเขตในพื้นที่บอกว่ากำลังตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ

ส่วนของนักเรียนหญิงผู้เสียหาย
ตอนนี้ทางผอบอกก็ได้ให้คุณครูท่านอื่นนะ
เข้าไปพูดคุยเพื่อดูแลสภาพจิตใจของเด็กในเบื้องต้นแล้วนะครับ

ครูคณิตศาสตร์ที่ถูกกล่าวหากระทำความผิดจริงนะครับ
มันก็มีระเบียบราชการที่มีบทลงโทษ
ตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทัน
และสูงสุดก็ต้องถูกไล่ออกแล้วครับ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความผิดว่าร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องดูจากกรรมการในการที่จะตรวจสอบ
ยืนยันว่าทางโรงเรียนจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ

ไปพูดคุยกับคุณยายของเด็กด้วยนะคุณ
คุณยายบอกว่าหลานเนี่ยโอ้โหตอนนี้สภาพจิตใจก็ต้องดูแลนะครับ
ตัวยายเองรับกับเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้นะครับ
หลานตอนนี้ ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องคุณ
ไม่กล้าออกมาเจอสังคมไม่กล้าออกมาเจอใครอยู่ด้วยความกลัว
ทีนี้ทั้งยายทั้งพ่อทั้งญาติจำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

ถึงแม้ดูเหมือนว่าหลานตัวเองจะเหมือนยอม
เหมือนยอมครูหรือเปล่านะครับ
แต่ทีนี้คุณยายบอกว่าเด็กก็คือเด็กนะคุณนะ

เด็กนักเรียนได้เงินไปโรงเรียนไม่มาก
บางทีครูอาจจะหยิบยื่นอะไรให้

ยายรู้สึกเสียใจมากเพราะจริงแล้วเนี่ย
หลานสาวเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะครับ
และหลานเคยสอบชิงทุนมาแล้วหลายครั้ง
ไม่คิดว่าครูซึ่งมีเกียรติมีศักดิ์มีสี
เป็นถึงครูเป็นถึงพ่อแม่คนที่สองนะฮะ
จะทำกับลูกศิษย์ตัวเองได้ถึงขนาดนี้

ช่วยดูแลนะฮะทั้งดูแลหลานของเธอ
แล้วก็ช่วยดูแลเรื่องของคดีด้วยนะครับ
เขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ยคุณเห็นผนังเห็นลายห้องน้ำที่
ปล่อยไปในโลกโซเชียลก็ จำได้แล้วว่าเป็นที่โรงเรียนแห่งนี้เหตุการณ์เกิดในโรงเรียนเลยนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ ค่ะ ค่ะ แหม เอออ่านข่าวแบบนี้มันก็จิตใจมันก็หดหู่มันก็สลดสลดเหมือนกันนะคะ ครับ